มาดูเหตุการณ์ที่สงขลาคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ
แฟนแฟนสาวยืมเงินผู้ชายไปนะคะ แปดพัน บาทพอมีการทวงขึ้นมา
ก็มีคำออกมาบอกว่าโง่ให้ยืมเองทำไม
เท่านั้นแหละค่ะก็เลยมีปัญหากันทะเลาะกันจนถึงขั้น

นี่เป็นตอนที่ตำรวจชุดเผชิญเหตุสภหาดใหญ่เนี่ยต้องไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่ง
ที่ถนนสุทธิสมิทธซอย ยี่สิบเอ็ด ที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลานะคะ
เพราะชาวบ้านแจ้งไปบอกว่าผู้ชายผู้หญิงทะเลาะกัน
แล้วมีการเอาอาวุธปืนมาข่มขู่กักขังหน่วงเหนียวค่ะ
นี่คือช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยก็ปล่อยตัวผู้หญิงออกมาจากบ้านแล้วนะคะ
ปลอดภัยดีค่ะแต่ว่าเธอยังตกใจนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยยังอยู่ในบ้าน
ผู้หญิงให้การบอกว่าแฟนมีปืนสั้นพกติดตัวอยู่ด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบไปเจรจากับผู้ชายที่อยู่ในบ้าน
ไม่นานก็ยินยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดีค่ะ
ก็ต้องไปพูดคุยกันต่อที่โรงพักนะคะ
เพราะว่าญาติของฝ่ายหญิงที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ไม่พอใจค่ะพยายามจะวิ่งตามรถจะมาประชาธรรม
ต้องเลยต้องเอาไปที่โรงพักก่อน
นายศิวัตรหรือนายบาทค่ะอายุยี่สิบแปดปี
รับสารภาพบอกว่าทะเลาะกับแฟนสาวเรื่องเงินค่ะ
คือแฟนสาวยืมเงินไป แปดพัน บาท
อ้างว่ายืมไปช่วยที่ร้านเพราะว่าพ่อเธอเนี่ยเปิดร้านอาหาร
แต่พอไปทวงก็ถูกตอบกลับว่าโง่เองที่ให้มา

แฟนเนี่ยเป็นคนลงมือก่อนนะคะ
แฟนสาวเป็นคนลงมือก่อนทั้งตบทั้งขวนหน้า
เขาก็เลยเอาปืนสั้นออกมาขู่เท่านั้นไม่คิดจะยิง
แล้วปืนก็ไม่มีลูกกระสุนค่ะเขาบอกแบบนั้นค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียว

เกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย